ใครเขาก็อยากดังอันนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ดิฉันว่ามันคงไม่เสมอไปหรอก
เพราะว่าบางคนหรือบางอย่างก็ไม่ได้อยากดังแต่อย่าเสียงดังได้ไหม อันนี้ไหม
อยากดังไหมเดี๋ยวทำให้ดังมามา
ไปไหนมากลับบ้านไปเลยกลับบ้าน

ว่างนักใช่ไหมชอบแกล้งหมาใช่ไหม
ขวัญกระเจิดกระเจิงวิ่งไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ดูดิ เนี่ยโอ้โหดู
นี่เป็นที่มาของคำว่าหางจุกตูด

ไปเว้ย มาเป็นแก๊งอะทีเนี้ย คุณน่ะ เออ เป็น หมาหมู่ทีนี้ เสร็จเลย
จะวิ่งหลังจุกตูดแทน นั่นสิ
แกล้งมันนะจ๊ะบางทีมันตกใจมันแว้งกัดได้เหมือนกันนะ
เออก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ ครับ ค่ะ